เราเคยนำเสนอเรื่องราวดีเกี่ยวกับมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาหอบเอาเงินซึ่งแกะออกมาจากกระปุกออมสิน
มีเหรียญสิบมีเหรียญห้ามีเหรียญบาทรวมกันแล้ว
เกือบ สามพัน บาทไปซื้อโทรศัพท์มือถือที่ร้านขาย ครับ
คือเจ้าของร้านประทับใจมาก
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
บอกหนูมาแต่เหรียญแบบนี้โอ้โหค่อยเก็บหอมรอมริบมาล่ะลูก
ใช่ค่ะซึ่งโทรศัพท์ที่เด็กสองคนที่เขามาซื้อ

เจ้าของร้านก็เลยจะเกิดความประทับใจมาก
ประกาศตามหาตัวอีกสักครั้งอยากจะมอบเหรียญทอง
ขออภัยแหวนทอง แหวนทอง
แหวนทองให้เป็นกำลังใจ
ล่าสุดเด็กน้อยคนนี้ติดต่อเข้ามารับแหวนทองแล้วเรียบร้อยค่ะ
กำลังใจอาจจะไม่ได้มากมายมันไม่ได้มีค่ามากแต่วันหนึ่งอะ ที่หนูออกมาดูอยากให้หนูจำได้ว่าหนูทำอะไรเอาไว้แล้วมันหนูถึงได้ชิ้นนี้มาแล้วไปต่อยอดเองนะคะ โอ้เรื่องราวของเด็กดีนะ
ก็ควรจะได้รับสิ่งตอบแทนที่ดีนะครับ
แต่ผมว่าคือของค่ามีค่าเท่าไหนไม่รู้แหละ

เป็นเรื่องของการให้กำลังใจกันนะคะหลังจากที่เด็กน้อยคนนี้
เก็บหอมรอมริบเอาเงินมาซื้อโทรศัพท์ให้แม่
จากร้านเกษมพานทองสาขาสองนะคะอยู่ข้างธนาคารกรุงเทพ
ตำบลพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
นางสิริรดานาคูเจ้าของร้านเนี่ยได้รับการติดต่อ
จากเด็กและผู้ปกครองว่าจะเข้ามารับแหวนทอง
ซึ่งตัวเองได้ประกาศไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวจากความประทับใจ
ต่อมาเด็กหญิงเบนจมาสพิมพ์บูลหรือน้องโบอายุสิบสามปี
เป็นนักเรียนมหนึ่งค่ะโรงเรียนพานทองสภาชนูปธรรม
เดินทางมาพร้อมกับคุณพ่อก็คือนายสุนทรพิมบูลและน้องมิ้น
น้องมิ้นเป็นเด็กอีกหนึ่งคนซึ่งปรากฏในภาพก็คือช่วยกันถือเงิน
มาซื้อโทรศัพท์มือถือให้คุณแม่ในวันนั้นด้วยนะคะ

มาด้วยกันพร้อมกันเลยมารับแหวนแหวนทองนี้นะคะ
เจ้าของร้านมอบให้ซึ่งหลังจากนางสาวสิริระดา
ก็คือเจ้าของร้านเนี่ยมอบแหวนทองหนึ่งวงมีของแถมเพิ่มเติมด้วย
เผื่อมีเรื่องฉุกเฉินอะไรเพิ่มเติม
เด็กหญิงเบนจมาได้กล่าวขอบคุณแล้วก็บอกว่าดีใจมากที่ได้รับแหวนทองเป็นของขวัญ
ส่วนเจ้าของร้านบอกว่าตั้งใจมอบให้เด็กเป็นเครื่องเตือนใจว่ามีความอดทน
ออมทรัพย์ไว้ภายหน้าจะได้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจให้เป็นคนอดออมต่อไปค่ะ
ซื้อแล้วเรารู้ไหมว่าทางร้านเขาทำยังไง ไม่ค่ะก็แค่ซื้อตามปกติ อ่า
เขาประกาศตามหาตัว ไม่ค่ะ ก็มีเพื่อนมาโพสต์แล้วก็มาบอกหนูด้วย อ๋อ ก็เลยรู้ว่า ครับ
วันนี้ได้ได้รับของของขวัญ
แล้วเป็นไงความรู้สึก ดีใจมาก ก็ไม่คิดว่าจะได้ทองด้วย ก็คือว่าความรู้สึกที่ได้มอบ
เป็นไงบ้างครับ ก็ ดีใจค่ะที่ เราได้เห็นเขา มีความตั้งใจแล้วก็เราคิดว่าวันหนึ่งเขาก็คงจะรักษาความ เป็นเขาในวันนี้
เรื่องของการอดออมเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทุกคนอยู่แล้ว
และยิ่งมาได้กำลังใจแบบนี้นะคะก็จะยิ่งเนี่ยทำให้คือ
มั่นใจในตัวเองมากขึ้นกับสิ่งดีที่ตัวเองทำ
ทีนี้ไปถามคุณพ่อคุณพ่อของน้องโบ
คุณพ่อของน้องโบก็ตอบนะคะบอกว่าคือน้องโบเขาเป็นเด็กดีอยู่แล้ว
ตั้งใจเรียนเชื่อฟังพ่อแม่อยู่ตลอดเวลา
ตัวเองก็คอยอบรมสั่งสอนอยู่ตลอดเวลาเช่นกันค่ะ
อบทองก็มีความหมายนะทองแท้ก็คือทองแท้

นะฮะนี่เห็นไหม น้องโบเป็นคนดีน้องโบเป็นทองแท้
เป็นคนอดออมนะเก็บเงินเก่งนะครับ